มาดูคลิปกันนะครับที่ผู้เสียหายเอาออกมาแฉว่าคุณชนแล้วหนี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราชธานีนะครับ
และไปฟังเสียงว่าคนที่อยู่ในรถที่โดนชนเขาตกออกตกใจ
กรีดร้องกันขนาดไหนไปดูคลิปกันครับ
คือกวาดมาเลยแล้วก็มาชนด้านข้างของรถคันนี้ค่ะ
เสียหลักและถลายมาชนกับรถเก๋งคันนี้
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถร้องด้วยความตกออกตกใจ

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่อยู่ในรถ

กไก่ททแปดศูนย์สามสุราธานีคะ
ไม่คิดจะออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยเหรอ

เพราะเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่เที่ยงคืนสี่สิบนาที

คุณถลายคุณชนมาแบบนี้สามคันรวดเลย

ตอนนี้ต้องมาหาหมอกัน

ขับรถได้แสดงว่าคุณโตแล้ว
อย่าโตแต่ตัวความคิดควรจะโตตามไปด้วย
รออยู่นะคะยิ่งหนียิ่งไม่จบ
พร้อมกับแฮชแท็กชนแล้วหนีสุราธานีนะครับ
เมื่อคลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปในโซเชียลแน่นอน

ก็มาโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
ถลายมาชนกับรถผู้เสียหายที่มีผู้หญิงอยู่ในรถ
เขาจอดอยู่ข้างทางแบบนี้แล้ว
ยังถลายไปชนกับเก๋งที่จอดอยู่ด้านหลังอีกด้วยนะครับ
จะรีบขับรถหลบหนีไปโดยเร็วใช่ไหม
ดูสิรีบออกตัวขับรถหนีเลย
ไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ

ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ลงมารับผิดชอบ
แล้วบอกว่าทุกคนที่เขาชมคลิปอยู่เขาก็รออยู่นะ

คุณจะรับผิดชอบความเสียหายให้กับคนที่โดนชนสักทีนะครับ
ก็ต้องรอดูไงคือไม่รู้ว่าพอเห็นข่าวนี้แล้วจะออกมา

แต่หนีไปตั้งหลักตั้งสติก่อนหรือเปล่าไม่รู้

ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจน
ทะเบียนรถคนเสียหายเขาก็จำได้ชัดเจนนะครับ